กับการออกอีเวนต์ครั้งแรกของน้องพีเจ

ลูกชายแบบน่ารักตะมุตะมิหน้าตาจิ้มลิ้มมาก

บอกเลยเมื่อวานแฟนคลับเนี่ยโอ้โหแห่ไปเชียร์กันเพียบเลย
เสียงกรี๊ดสนั่นแบบว่าห้างแตกอะคุณผู้ชม
แต่ว่าซุปตาน้อยของเราน้องพีเจนะคะหลับโชว์เลยค่ะ

นี่ตัวแค่นี้มีป้ายไฟมาต้อนรับแล้วนะ
คือคนติดตามในโซเชียลเยอะมากค่ะ
แต่ต้องบอกว่าพอช่วงสัมภาษณ์น้องก็ตื่นมาปุ๊บปั๊บนะคะ
แจกความสดใสพี่นักข่าวคุยเล่นเอิ๊กอักเนี่ย

แต่น่ารักมากจริงรู้ภาษา

ตอนที่รับงานพรีเซนเตอร์ตัวนี้ให้กับลูกนะคะ
ถึงขั้นต้องเข้าห้องพระสวดมนต์เลยล่ะค่ะ
ขอให้การทำงานของลูกชายมันผ่านพ้นไป

พ่อแม่โล่งอกด้วยว่าลูกจะงอแง

คือก็ทั้งหมดทั้งมวลที่หาเนี่ยคือเป็นการหาค่าเทอมให้ลูก

จากนี้นะคะทั้งคู่ยังขอขอบคุณทุกคนที่เอ็นดูลูกชายของเขาค่ะ
โชคดีนะคะที่ไม่มีชาวเน็ตช่วยเลี้ยง
ก็ไม่มีคอมเมนต์ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคุณผู้ชมนะคะ
ส่วนเรื่องเคล็ดลับทำยังไงลูกชายผม
ดกเหลือเกินผมดกคิ้วหนาค่ะ
แม่จุ๋ยบอกเพียงสองคำว่าสวดมนต์ค่ะ

หนูกรรมพันธุ์อาจจะเป็นคนผมเยอะ
ตอนเด็กเหมือนดูรูปก็จะเป็นผมประมาณนี้อะไรอย่างนี้
แต่ว่าด้วยการกินการบำรุงโภชนาการด้วยค่ะ

สวดมนต์ขอให้คิ้วเข้มกับผมดก
ต้องพึ่งดอกอัญชันแล้ว เอาจริงๆว่า ปลูกปลูกไว้พอคิ้วมาก็คือถอนทิ้งเหอะพ่อถอนทิ้งเหอะพ่อ ตัดทิ้งไปแล้วขอบคุณมากๆ
ที่เอ็นดูเด็กชายพิศราพงศ
เกษตรศิลป์นะครับ ดูลูกไม่งอแง ถ่ายคงถ่ายคลิป เราเนี่ยลืม
ไปเลยนะว่าน้องพีเจเนี่ยยังไม่ถึง
ก็เหนื่อยแล้ ว อืม น่ารัก มากๆนะคะพวกเราก็ขอเป็น เอฟ ซี ด้วยนะคะ